ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือว่าพระเอกหน้าเด็กเนี่ย
ซุ่มคบอยู่กับนักร้องหน้าสวย
ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปเลยที่ก้าวจิรายุ
และสาววีวีโอเล็ตนั่นเองนะคะ
เพราะทั้งคู่เนี่ยเออเขาก็มีข่าวด้วยกันอยู่เรื่อยใช่ไหม
ส่วนผลงานก็เคยมีมาให้จิ้นด้วยเหมือนกัน
หลายคนก็เลยเชียร์แรงว่าคู่นี้แหละเหมาะสมกันดี
งานนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่พลิกโผล่
เพราะก้าวจีรายุรับแบบเต็มปากเต็มคำเลยว่า
วีเนี่ยเป็นคนที่เจ้าตัวรู้สึกดีด้วยมาก
แม้จะไม่ขอลงดีเทลเรื่องความรัก
แต่คำพูดที่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี
ก็ทำเอากองเชียร์คู่นี้เฮได้เลยล่ะค่ะ
จริงก็คือตอนนี้พลก็เป็นแบบ
ก็เป็นคนที่ผมรู้สึกดีด้วยมากครับ
จริงเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
ก็ให้มันเป็นแบบที่มันเป็นแค่นั้นเอง

แต่ว่าก็ประมาณว่า

ให้ให้สถานะกันไหมคะหรือว่าแบบเราเอาไว้ก่อน
หรือว่ายังยังไม่ชัดหรือว่าอะไรอย่างงี้เราก็เลยเออนิดนึงอะไร ครับ ครับผม

โอ้โห ยิ้ม เขิ น เออ สับไป เขินไป อะ

ที่ยังมีคนกังขาว่าหนุ่มก้าวจิรายุเนี่ย
ไม่พอใจกฎกติกาที่คุณเต้กันตนาคิดขึ้นมา
เจ้าตัวยืนยันชัดเจนนะคะว่าคุยกันแล้วเข้าใจกันดี

ไม่สามารถบอกได้จริงนะคะคุณผู้ชมคือ
ถึงแม้ว่าจะโพสต์ระบายตัดเพาะอะไรยังไง
บอกเลยว่าเขาเป็นแชมป์อะจบป่ะ
แชมป์ก็คือแชมป์หนุ่มก้าวบอกเอาไว้แบบนี้ขิงแรงมาก
แต่บอกเลยว่างานนี้ตอนนี้หัวใจหนุ่มก้าวจิรายุไม่พร้อมและไม่ว่างแล้วจริงนะคะ
เพราะว่ายกให้กับสาววีวิโอเลตแล้วคือคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งคุยกันจริงคือหนึ่งเดือน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยร่วมงานกันเคยรู้จักกันแต่ว่าหวานจริงเนี่ยหนึ่งเดือนเท่านั้น
ก็ออกมายอมรับตรงแมนผู้ชายพูดก่อนสวยไปเลยอะวี